เพื่อนๆไม่อยากจะบอกเลยอะไม่อยากจะขิงเลยอะ
คือวันนี้เรามีนัดอะที่นี่เลยอะ
มันเป็นแบบที่เช็คอินของคนชิคที่สำคัญ
คือไม่อยากจะบอกความจริงเลยว่าเนี่ยให้ดูไลน์ก็ได้เนี่ย
มีหนุ่มหล่อสายโอป้าคนนั้นมากินหมูกระทะ
ถ้าแบบผู้ชายนะไปกินหมูกระทะแสดงว่าเขาชอบเราเปล่าวะ
เฮ้ยทำตัวไม่ถูกเลยยังไงวะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงคนนี้เลยคนนี้เลยคนนี้เลย
สวัสดีค่ะ น้องอิน สวัสดีครับสวัสดีครั
น้องอินสาลินนั่นเองแบบ สวัสดีครับ

เอาเหรอ เอาเดี๋ยวนะที่เขาบอกว่าผู้ชายชวนมากินหมูกระทะแสดงว่าเขาชอบเราจริงไหมคะเนี่ย
ก็ไม่ต้องลองดูครับผม โอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมูกระทะร้านเฮหมูกระทะ

ของน้องอินสารินนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปน้องอินเนี่ยคือเป็นเจ้าของโครงการนี้เลย

แล้วก็ทำร้านหมูกระทะนี้ด้วย

โอ้โหคือต้องบอกว่านี่พิเศษสุดนะคะนี่พี่แจ๊กกะรีนเป็นคนแรกที่ได้มาเลย
จริงๆนะนี่เป็นรายการที่แบบว่ามานั่งกินกับอินครั้งแรกเลย
คำนี้จะได้ยินบ่อยมากช่วงนี้ เดี๋ยวเราแบบเขาเรียกอะไรปิ้งย่างกันไป

อันนี้ก็จะเป็นชุดใหญ่ของร้านเราครับ อันนี้
ใหญ่ก็จะมีหมูหมึกกุ้งหมดเลย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท

ที่เป็น best seller แล้วก็ยอดนิยมของร้านเรา
มีความอุดหัวออกเป็นแรก
ได้หมดเลยค่ะสู้ตายมากหมูกระทะคือ number one
เวลาเราเครียดเวลาเรามีปัญหาเวลาเราอยากรวมตัวเพื่อน
หมูกระทะคือคำตอบ ใช่ใช่รู้สึกว่าหมูกระทะมันคือแบบ
การรวมตัวกันเพื่อกินอย่างมีความสุข อ่า
ทำไมสนใจเปิดร้านหมูกระทะ

คือ อินกับที่บ้านนะครับชอบกินหมูกระทะมาก ชอบกินหมูกระทะเหรอ
เวลาเราไปกินสมมุติเจอเจ้าหนึ่งที่
ไม่ค่อยสะอาดอะ ใช่ อ่าอ่าพูดตรงๆ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบบเราใช้คำว่า
ยกระดับหมูกระทะประเทศไทย
มันจะต้องมีร้านที่ทั้งอร่อยทั้งสวยทั้งสะอาดสิ

แต่ที่นี่เรามีให้ลองถึง สาม แบบเลย ก็คือ คือตรงนี้นั่นเอง
ตัวน้ำจิ้มคลาสสิก ตรงกลางก็คือตัวปลาร้านัวคลาสสิก

ใช่แต่เป็นเวลาที่แบบกินได้

ขวามือไม่มีที่ไหนในหมูกระทะมาก่อนแน่นอนครับ

โหแล้วอย่างนี้งานในวงการล่ะคะ
มาเป็นพ่อค้าคนถามเยอะมากจริง
อุ้ยอินน่ะเขาแบบรวยแล้วเขาไม่เล่นหรอกละครโอ้ยไม่ไม่

ก็ปีนี้ครับ คิดว่าต้องกลับมาแน่นอนครับผม อ่า

คือยังไงแล้วการแสดงก็เป็นสิ่งที่อินชอบอะ

รู้สึกว่าการที่เวลาอินได้ไปถ่ายหนังถ่ายละครอินอินมีความสุขไปกับมัน
ผู้ชายเสิร์ฟอีกแล้วอะไม่อยากจะอวดเลย

ป้อนไม่เอาเขินเหมือนป้อนยันผู้ใหญ่อีกละ
เหมือนแบบอาม่าเหมือนแบบอาม่า

แล้วหลังจากนี้ล่ะคะมีคิดจะทำอะไรต่อเพิ่มอีกไหมอยากรู้จังอะ

ก็กำลังมาดูเฮหมูกระทะมากขึ้น
แล้วก็เอ่อเปิดได้เดือนเดียว

ไปเปิดตรงนั้นตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ใช่เดี๋ยวพี่จะไปตลอดสรุปว่าวันนี้ก็คือ
เล่าเลยว่าจริงแล้วไม่ได้หนุ่มนัดหรอก
น้องเปิดร้านใหม่ก็เลยชวนมากิน
เข้ามาอุดหนุนกันได้เนาะอะน้องอินบอกหน่อยค่ะพี่กงพี่กัดย้ำอีกที
ก็มาทานกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณน้องอินมากเลย

สุดยอดจะให้น้องป้อนก็ไม่กล้าเพราะว่ากลัวติดคอ
หนึ่งสองสามเฮ้ หมูกระทะเออ
กันแล้วนะคุณผู้ชมบอกแล้วนัดกันแล้วว่าให้พูดพร้อมกัน
นิดนึงสงสัยมากสงสัยหมูกระทะจะร้อนแจ๊กรีนเป็นอะไรอะลิ้นเหลวเชียร์

ไม่ไหวน้องอินสารินสรุปอีกทีร้านเขาอยู่ตรงไหนนะพี่แจ๊ค
จำเลยไม่ได้ เจริญนครสิบแต่แต่แต่อร่อยจริงๆคุณผู้ชมไปทานกันได้นะคะ
แต่แบบ feel เหมือนว่า fan meeting กับน้องอินอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ไปอุดหนุนน้องได้นะคะ
ไปทานมาแล้วอู้สุดยอดจริง ใช่